เรื่องประหลาดที่ชาวบ้านที่อำเภอปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์
แล้วเขาเจอหน้าเห็นในวงไหมคะ
แมลงเหรอ มันเหมือนกับเป็นหน้าของคนกำลังยิ้มให้

มีตามีจมูกยิ้มอยู่ด้วย
นี่ค่ะอยู่บนเปลือกกล้วยนะคะ
คล้ายกับหน้าสัตว์ประหลาดกำลังจ้องมองมา
มีการเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะทีมกราฟิกเรา
หรือจะเป็นเสือหรือจะเป็นสิงโตหรือจะเป็นลิง

แต่เรื่องนี้มีคำอธิบายนะคุณนัทพงศ์
อาจารย์ออสเนี่ยนะคะอาจารย์ออสอธิบายบอกว่า
มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของจิตใจ

กลายเป็นรูปร่างต่างทับซ้อนกันนะคะ

สิ่งที่ติดอยู่บนเปลือกกล้วยก็คือยางกล้วยนั่นเอง
เป็นการมองเห็นสิ่งของที่ไม่มีชีวิตเป็นใบหน้าคน
หรือรูปร่างต่างเขาเรียกว่าแพริโดเลีย
นี่แหละค่ะเป็นคำอธิบายนะคะ